คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยคนที่ประสบพบเจอเนี่ยเขาบอกโอ้โห ยังกันในหนัง
ยิงกันกลางแยกไฟแดงที่ศรีสะเกดเลยนะฮะตำรวจเนี่ยไปล้อมจับแก๊งค้ายาบ้า
ยิงกันสนั่นถนนเลยนะครับโชคดีไม่มีใครโดนกระสุนปืนลูกหลง
นี่ฮะนี่ถ้าเจอต่อหน้าต่อตาเราเราก็คิดว่าถ่ายหนังนะ
ค่ะ แต่นี่ของจริงนะครับตำรวจไล่จับกลุ่มแก๊งค้ายาบ้านะฮะ

ขับหนี ต้องไล่ยิงยางนะครับ
แล้วนี่โอ้โหถนนแบบเส้นในเมืองพอดีอะ
หนีแล้วก็พุ่งไปชนเนี่ยฮะนี่ไปชนรถเขาอีกโอ้โหเห็นไหม
พี่วินก็คงนึกเอ๊ะอะไรอะถ่ายหนังหรือเปล่า
นี่ของจริงนะเนี่ยท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่มีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
มาซื้อชานมเกิดเหตุสกัดดักจับหนีไปได้ปลอคลิปผมถ่ายทัน
อ่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ต่อชดเนี่ยติดตามแก๊งค้ายาบ้าตามมาจากอุบลราชธานีนะ
คือแก๊งนี้เอายาบ้ามาส่งในท้องที่อำเภอมหาชัยชนะที่ยะโสธร
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไล่ล่ามากระบะอีซูซูสีฟ้าคันนี้
ตำรวจเมืองศรีสะเกดเนี่ยให้ช่วยสกัดจับนะครับเอารถมาจอดปิดทางเอาไว้ตรงนี้คือ
สี่แยกสุนเฮง คนร้ายเนี่ยโอ้โหแล้วจังหวะ
นอกจากตำรวจสกัดจับแล้วมาติดไฟแดงพอดีอีกเจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมจะจับกลุ่ม
คนร้ายไม่ยอมลงจากรถนะครับ ขับรถพุ่งชนเจ้าหน้าที่ขับข้ามเกาะกลาง
วิ่งย้อนสอนมาอีกไปชนรถตำรวจรถชาวบ้านเสียหายอีกหลายคัน
แล้วคนร้ายเนี่ยยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่อีกหลายนัด
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยิงตอบโต้นะฮะแล้วก็ยิงสกัดนะครับ
โอ้แต่ว่าตอนนั้นยิงไล่สกัดขนาดนี้เนี่ยยังเอาไม่อยู่นะฮะ
คนร้ายขับกระบะคันนี้หนีเข้าไปที่ชุมชนหนองยางนะครับ
ที่ตะบนหนองครกอำเภอเมืองศรีสะเกด แบบคือยางล้อหลังซ้ายเนี่ยแตกไปแล้วนะ
อืมอ่ายังขับบดหนีไปนะฮะสุดท้ายไปไม่ไหวครับ
ไปต่อไม่ได้ เอาไปจอดที่หอพักแห่งหนึ่ง
แล้วทิ้งรถแล้ววิ่งหนี นี่ วิ่งหนีเข้าไปตามบ้านของชาวบ้านแถวนั้น ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งไล่ตามไล่ยิงสกัดกันอีก
ให้มอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตอนนี้ล้อมไม่หมด
เฮ้ยวิ่งเลย วิ่งเลย
โอ้โห นี่ถ้าเป็นบ้านเราเราทำยังไงเนี่ย อืม
วิ่งหนีมาตามชุมชนตามบ้านชาวบ้านสุดท้ายจับได้สองคนนะครับ
นายธีรวัตรล่าธรรมอายุยี่สิบเจ็ดปีนะซึ่งเป็นคนขับรถกระบะ

หนึ่งมาด้วยกันนะครับนายเอกชนดาวเรืองอายุสามสิบห้า
ธีรวัตรนี่เสื้อลายนะฮะส่วนเอกชนนี่เสื้อสีดำอ่านี่ฮะ
โอ้โหถูกจับได้ทั้งคู่นะครับของกลางที่ยึดได้เป็นปืนสองกระบอก
กระสุนอีกหนึ่งร้อยนัด เขาเรียกผมมาซ่อมรถครับผม
มียาบ้าสิบสี่มัด รวมแล้วสองหมื่นแปดพันเม็ด โอ้โหนี่ฮะ อืม
แก๊งค้ายารายใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไป
ดำเนินคดีนะฮะ กระสุนนี่เป็นร้อยนัดเลยนะครับ ค่ะ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีนี่ตรงสี่แยกตรงนี้นะครับ
นี่เห็นไหมฮะรถตำรวจได้รับแจ้งไงว่าคนร้ายหนีเข้ามาในเขตตรงนี้
แก๊งค้ายาตำรวจเนี่ยไปดักรออยู่เลยสี่แยกสุนเห็ง
แล้วเดี๋ยวจะมีกระบะสีฟ้าของคนร้ายเนี่ยขับหนีมามาถึงตรงนี้เนี่ย
เห็นเป็นเขตในตัวเมืองนะมีไฟดงไฟแดงติดไฟแดง
แล้วก็ขับเลี้ยวขวาหนีไปทางตะบลหนองครกอำเภอเมืองศรีสเกต
จังหวะที่ว่ามีคนเขาถ่ายไว้ได้อะที่มาซื้อชานมอะนี่ฮะ
อันนี้เป็นมุมจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่นะครับนี่ที่ว่าไล่ยิงแล้วก็นี่
หนีหนีหนีหนีนี่ฮะเราได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
บอกว่ากำลังขายพวกน้ำชากาแฟให้ลูกค้าอยู่ อยู่อยู่ก็แบบนั่นแหละ
เหมือนในหนังเลย พอรู้ว่าของจริงนี่แบบโอ้โหวิ่งหลบกันชุลมุนเลย
กลัวถูกกระสุนลูกหลง
เหมือนกันค่ะหลบชุลมุนหลบหลบเขาก็กลัวกันนะคะ
เสียงเสียงปืนเนอะ ส่วนตัวพี่คือเหตุการณ์นี้ครั้งแรกไหมคะหรือว่าเจอบ่อยไหมคะ ครั้งแรก
ครั้งแรก น่ากลัวเหมือนกัน
ก็อยู่ข้างในร้านก็แอบมาส่องมองดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่กล้าออกไปนอกจากเหตุการณ์ที่จบไปแล้ว
ถึงมายืนดูว่า กล้าออกมาค่ะเพราะเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนรถของคนร้ายเนี่ยคนร้ายถูกจับได้แล้วนะฮะ
สองคนรถนี่ตำรวจก็ยึดมาเป็นรถของกลางไว้ก่อนนะครับ
จอดอยู่ที่สพเมืองศรีสเกต ล้อหลังด้านซ้ายนี่โอ้โหนี่ข้างหน้าอ่า
ล้อหลังด้านซ้ายก็ถูกยิงจนแตกนี่พังเสียหายหมดนะฮะ
ขับหนีขับชนเข้าไปนะฮะเดี๋ยวดูกระบะอีกคันหนึ่ง
กระบะอีกคันหนึ่งเป็นรถของผู้เสียหายนะครับ
นี่พังยับเลยสภาพด้านหน้า ไฟหน้าแตกกันชนหลุด
ล้อหน้าด้านซ้ายก็พังเสียหายหมดคนร้ายเนี่ยพุ่งชนนะครับ
เจ้าของรถเนี่ยชื่อคุณวินัยนะฮะบอกว่าตอนเกิดเหตุขับรถไปรับลูกที่โรงเรียน
จอดติดไฟแดงอยู่ อยู่อยู่กระบะคันสีฟ้าของคนร้ายเนี่ย
เร่งเครื่องมาจากทางด้านหลังรถเขานะแล้วขับขึ้นมาถึงด้านหน้ารถเขา
แล้วก็ชนอย่างจังเลยนะฮะแล้วได้ยินเสียงตำรวจเนี่ยยิงสกัด
แต่คนร้ายก็ขับหนีไปได้นะครับเขาบอกตอนนั้นเขาตกใจมากนะ
โชคดีไม่โดนกระสุนลูกหลง แล้วนี่ไปให้ช่างเข้ามาประเมินค่าซ่อมนะ
ช่างตีราคามาเก้าหมื่นสาม พี่วินัยบอกจะเป็นลม
ยังไม่รวมค่าทำสีนะฮะถ้ารวมค่าทำสีด้วยคงหลักแสนครับ
ตกใจมากไหมมันก็ไม่ตกง่ายมากเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันงงนะครับ
ไม่รู้มันเกิดเหตุได้อย่างไรนะครับก็อยู่ในกลางเมืองนะครับ
ไม่น่าจะมีเกิดเหตุการณ์ยิงกันอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะมันอันตราย
เพราะว่ากลัวลูกหลงไปโดนคนที่เดินตามถนนหรืออยู่ข้างข้างถนน
หรืออยู่ในรถนะครับเพราะรถตอนนั้นก็ติดกัน
ก็เดี๋ยวให้ให้ทาง ร้อยเวรเนาะเพิ่นดำเนินการให้
คือในส่วนนี้นี่ผมไม่ได้ประมาทไม่ได้อะไรนะครับ
อยากให้ทางตำรวจทางอะไรนี่มารับผิดชอบ ชอบบ้างนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเหตุจากตำรวจเนาะนะครับจากตำรวจไล่จับคนร้ายนะครับ อ่านี่ต้องไปไล่ดูข้อกฎหมายแล้วนะ ว่าเอ๊ะจะเอาจากคนร้ายหรือว่าเอาจากทางตำรวจที่ไล่จับคนร้ายที่พี่วินัยเขา บอก โอ้โหนี่นะฮะท่านผู้ชมครับคนร้ายสองคนนี้ตำรวจแจ้งข้อหานะฮะทั้งเรื่องขับรถประมาทไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเรื่องอาวุธปืนเรื่องการยิงปืนเรื่องต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงานขณะปฏิค่ะ อื ม บัติหน้าที่
โดนไปหลายข้อหานะครับคือทีนี้รถของชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่บอกว่า เดี๋ยวจะให้ ทางผู้เสียหายเนี่ย
เขามาคุยกับทางญาติยาดของสองคนที่เป็นคนก่อเหตุ
เหมือนกับว่าจะให้อีกทางผู้ก่อเหตุต้องรับผิดชอบ
แล้วให้ญาติเข้ามารับผิดชอบว่าจะรับผิดชอบแบบไหนอะไรยังไง อืมค่ะ

เพราะเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่เวลาปฏิบัตินั้น
ที่ก็จะมีกฎหมายคุ้มครองอะไรตรงนี้อยู่ใช่ไหม ใช่นะคะคุณผู้ชม